นายสุพศยศสิงห์คำผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี
แต่งกายย้อนยุคแถลงข่าวมหัศจรรย์เตาเผาแม่น้ำน้อย
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง หนึ่ง พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ณพิพิธภัณฑ์เตาเผาแม่น้ำน้อยในอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ด้านนายสานนท์เพ็ญแสง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีเผยว่า
งานนี้จัดขึ้นเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยววิถีไทย
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าศักดิ์ของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน
ให้เห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมพร้อมทั้งสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คน
รุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ในงานประกอบด้วยการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมมิวซิเคิล
จำหน่ายสินค้าโอท็อปกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน
การแสดงศิลปะพื้นบ้านประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
มหัศจรรย์เตาเผาแม่น้ำน้อย Singing Contest กิจกรรม Bike for Mom
มหัศจรรย์เตาเผาแม่น้ำน้อยพร้อมเช็คอินถ่ายภาพกับอุโมงค์ไฟ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานอีกด้วย